รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
พี่หนุ่ม คำถามคำถามหนึ่ง

จะเจอแบบจังเนี่ยก็ไม่เรียกว่าจังนะ
ใช่หรือไม่ใช่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ
พี่หนุ่มอยากเป็นเพื่อนกับแขกรับเชิญของเราคนหนึ่ง
ใครเป็นเพื่อนถ้าสนิท ต้องตาย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเจอผี
จนทุกคนตั้งฉายาเขาว่า
หมีเพื่อนผี

ได้มีการนำเอาไปตีแผ่เป็นภาพยนตร์ด้วย
ซึ่งมาจากเรื่องจริงของชีวิตเขาเนี่ยแหละครับ
แต่เรื่องราวของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องสองเรื่อง

คุณชัยรัฐขันทองครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับคุณหมี ครับ
คุณหมีมีฉายาว่าหมีเพื่อนผี

อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์กับคนใกล้ตัวครับผม

ด้วยความที่ว่าเราก็คุ้นชินกับเรื่องพวกนี้

อาชีพนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ

แล้วก็มีเขียนบทละครอยู่บ้างเบื้องหลังงานเบื้องหลังครับผม
ยืนยันว่าสิ่งที่คุณจะเล่าให้ฟังในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบทละครที่คุณจะแต่งขึ้นมาให้เราฟังนะ

เป็นเรื่องราวที่เกิดมาจากชีวิตจริง

ทางคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าทางบ้านก็เชื่อเรื่องนี้กันมากถูกไหมฮะ

ว่าคุณตาของคุณเนี่ยเลี้ยงรักยม

คือด้วยความที่ว่าในในสมัยที่เรายังเด็กมากเนี่ยครับผม
ก็จะคุ้นชินเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสารเจ้าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้
เราก็จะวิ่งเล่นตามประเภทนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย
แล้วเวลาตกกลางคืนเนี่ยจะชอบปั่นจักรยานดูหนังกลางแปลงครับพี่หนุ่ม
แล้วเวลาเรากลับบ้านดึกเนี่ยนะครับคุณตาเนี่ยนะครับเขาก็จะให้รักยมมาตาม

ประมาณปสามปห้าปสี่ประมาณนี้ครับ

คือระหว่างที่ดูอยู่เนี่ยครับกำลังเมามันเลยครับ
มีความรู้สึกว่ามีคนดึงเสื้ออยู่ทางด้านหลัง

เราก็ยังไม่สนใจครับทีนี้เริ่ม

บางทีเนี่ยดึงปุ๊บนี่ผมหงายท้องเลยครับ พอ

ให้ให้ให้รักยมที่บ้านไปตาม

ไม่เห็นไม่เคยเห็นแต่มีความรู้สึกตลอดว่า

ถูกดึงแล้วเนี่ยเราต้องรีบปั่นจักรยานกลับบ้าน

เคยเคยเคยเห็น คือคุณตาผมเนี่ย เป็นยังไง
ลูกหลานเนี่ยเข้าเลยนะครับมีวันหนึ่งเราก็

แต่ว่าเราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า

แล้วก็จะมีตุ๊กตาตัวเล็กนะครับ

อีกสีหนึ่งจะออกขาวนวลหน่อยออกเหลืองนะครับ
แช่อยู่ในน้ำมันสีเหลืองผมมารู้ภายหลังว่านั่นคือน้ำมันจันทร์นะครับ
คุณตาผมก็บอกว่านี่แหละคือรักยม
ตัวคุณเองล่ะฮะจุดเริ่มต้นในการเห็นผี
ก็คือการไปเล่นซ่อนหาแต่คุณพี่ลึกพี่ลั่น

ด้วยความที่ว่าผมคุ้นชินกับสถานที่อยู่แล้วเพราะว่าสนามฟุตบอลโรงเรียนเนี่ยนะครับ
จะเป็นสุสานเก่าเป็นป่าช้าเก่าทางโรงเรียนก็มาปูเป็นสนามฟุตบอล
บางทีเนี่ยเตะบอลไปเตะอะไรไปเนี่ยนะครับ ลอยข้ามปิว
ไปโดนเมนไปโดนโกรธไปโดนอะไรบ้างเนี่ยครับ
เราก็ไม่ได้มีความกลัวครับอ่าวันนั้นเราเล่นซ่อนแอบกันอืม
จวนจวนตัวฮะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยเพราะว่าเราคุ้นชินกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้มีความกลัวเราก็วิ่งเข้าไปแอบในเมนเลยฮะ
เป็นเป็นช่องที่เขาใส่ลงศพยัดเพื่อการเผานั่นนะครับ
แล้วช่วงจังหวะที่ผมเข้าไปแอบคนแรกเนี่ย ใช่ครับ หลบในเตาเนี่ยนะ
เพราะตอนนั้นเราโฟกัสอย่างเดียวครับว่าเราไม่อยากให้ใครเห็นเรา เออเออ
นะครับ แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาเดินเขาเขาวิ่งตามผมมา
คือเต๋อใช่ไหม ใช่ครับเขาวิ่งตามผมมาแล้วเขาบอกว่าแอบด้วยนะ
คือครั้งนั้นเป็นครั้งแรกครับที่มีความรู้สึกว่าเราสัมผัสกับเรื่องพวกนี้
ชัดเจนมากเลย ตอนที่เราแอบอยู่ในเตานะครับ ชัดเจนยังไง
เด็กสองคนเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ย
คงจะเข้าไปแบบสบายแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ
เตาเนี่ยเล็กมากเรานั่งแบบคุดคู้กันเลย
ช่วงจังหวะที่ผม นั่งอยู่ด้านในเนี่ยมีความรู้สึก
มันมีคนมานั่งกับเราด้วยครับพี่มดดำมันมีคนเบียดเราอะฮะ
มันมีความรู้สึกว่ามันมีเข่าของคนนะครับพี่หนุ่ม เบียดเรามาอย่างเงี้ยครับ
เข่า เข่า เป็นเป็นเข่าอะ เข่าเข่า
ผมผมเสียงเนอพี่มด เสียงเนอครับคน เขาเสียงเนอ หัวข้าว
หัวเข่านะหัวเข่าเนี่ยเบียดเบียดเรา ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเข่าเต๋อหรือเปล่า
แต่ว่าหันไปดูไอ้ตรงที่ว่างนะครับ คือความรู้สึกมันบอกเลยว่า
มันมีคนนั่งข้างเราจริงจริง ตอนนั้นแบบ คิดทำอะไรไม่ถูกครับ
ช่วงที่จังหวะอยู่ในเตานะครับ เต๋อเพื่อนผมเนี่ย
มันมันเหมือนกับว่าจะไปเก็บอะไรมาสักอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่พอระยะเวลามันไปสักพักเนี่ย
ทำไมมีทำไมไม่มีใครเห็นเราเลยวะแต่ตอนนั้นผมคิดว่าเอ้ย
ที่ซ่อนเราดีสุดท้ายเราก็เอาออกดีกว่าออกมาจากเตาปุ๊บก็ไปนอนที่บ้านคุณตาคุณยายผมนะครับ
ระหว่างที่หลับกันอยู่เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเรามันไม่ใช่เพื่อนเรานะ
ตอนที่เดินเข้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนในยุคก่อนก็จะมีพืชผักสวนครั

เต๋อนี่เขาก็เดินแบบเหมือนคนเมอครับ

แล้วเอามือละละไปกับไอ้

เป็นพืชผักที่โรงเรียนแปลงเกษตรเขาปลูกอะครับ
มือไปคว้าอะไรเนี่ยเขาหยิบเข้าปากเลยครับ
คว้าแตงกวาหยิบเข้าปากเลย
คว้าพริกมาได้ก็หยิบเข้าปากเลยมะเขือพวงเนี่ย หยิบเข้าปากเลย คือเขาเคี้ยวให้เราเห็นเลยตอนนั้นเรา เฮ้ยขาดสารอะไรหรือเปล่าวะทำไมแบบเคี้ยวแบบ
ที่เราเป็นเพื่อนเขามาได้สักพักนึง
เรารู้ว่าสายตาหรือแววตาเขาเนี่ยมันไม่ใช่เขา
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า
นี่มันไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไปแล้ว
ก็คือว่าในทุกในทุกวันนะครับ
ด้วยความที่ว่าผมเรียนเป็นโรงเรียนวัด
พอมื้อกลางวันปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้าวถาดมาเสิร์ฟ

ในทุกวันที่เขามากินข้าวหลุมเนี่ย
วันไหนเขาเจอเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ
ไข่ต้มโดยเฉพาะไข่ต้มเลยนะครับ
เขาจะไปขอถุงพลาสติกมาจากป้าร้านขายอาหาร
เพื่อที่จะมาเก็บเนื้อเก็บหมูเก็บไก่
แล้วก็มัดปากถุงแล้วก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าตัวเอง

เราเราคิดว่ามันทำไมมันไม่กิน

เฮ้ยมันมันไม่ใช่จริงคือ
เขาวิ่งไปทางสนามฟุตบอล

ถูกต้องครับเขาวิ่งไปแล้วไปทางหลังเมน

ก็จะมีคล้ายเป็นโกรธ
เป็น ช่องวาง กระดูกกระดูกผงกระดูกอย่างนี้ครับ
เขาคว้าถุงนั้นมาที่เขาไม่เคยกินเลยครับ

เขาก็จะแบบร้องไห้ซ้ำเสร็จปุ๊บ

ไปอะไรอย่างเงี้ย พอเราเห็นอย่างนั้นอะ แทนที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์บอกพ่อแม่บอกอะไร

เราก็เฝ้าดูพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป
จนกระทั่งแม่ของไอ้เจ้าเต๋อเนี่ยนะครับมาหาผมที่บ้าน
เขาบอกว่าเต๋อเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกแปลกมากเลย
คือแม่ของไอ้เจ้าเต๋อเนี่ยนะครับขอขออภัยนะครับ

เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเยอะนะครับ
เขาบอกเนี่ยมาดูหน่อย เต๋อมันเป็นอะไรไม่รู้

เขาเขาเริ่มกลัวลูกตัวเองครับพี่มนต์ดำ

เขาจะเอาเส้นสลิงมาขึงเส้นลวดมาขึง

แล้วผูกกับคอแมวแล้วแขวนเป็นแบบตากผ้า
รัดคอแมวแล้วแขวนราวตากผ้าอย่างเงี้ยนะ กี่ตัว ใช่ครับแล้วไม่ได้แบบเป็นสิบครับเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าคอกแมวคอกคอกนึงเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะหลายตัว
เราเห็นแล้วก็ มันมันมันมันไม่ใช่แล้วครับ จนกระทั่งหลังหลังมาเนี่ย
เราเริ่มที่จะดึงเพื่อนออกมาจากตรงนั้นแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะครับ
เราเราเราไม่ทราบว่า ใช่ครับเราเราไม่ทราบว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันคืออะไร เพิ่งสิบเอ็ดขวบอะเนาะ
จนกระทั่งมีอยู่คืนนึงครับคือเป็นคืนก่อนที่เขา จะถึงขั้นกับแบบสุดๆแล้วครับ เออ
คือคุณตาผมเนี่ยเขาเป็นคนที่รักลูกรักหลาน
ในยุคนั้นก็จะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องโฮมาโลนนะฮะ ไอ้ตัวเจ้าพระเอกเนี่ยเขาจะมีบ้านต้นไม้
ผมมาอยากได้มากคุณตาผมสร้างบ้านต้นไม้ให้ ครับ เจ้าเต๋อบางวันก็จะมานอนด้วย
แต่คืนนั้นเนี่ยนะครับผมได้ยินเสียงเหมือนคนปีนขึ้นมา เราก็ชะโงกลงไปดูครับ
ก็ปรากฏว่าเป็นเจ้าเต๋อเนี่ยครับกำลังเกาะอยู่ราวบันไดเหมือนจะแอบเข้ามา
ตอนนั้นคือเรามองด้วยสายตาเขาอะครับพี่หนุ่ม ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าแววตาเขาสลับ
คือบางโมเมนต์ก็เป็นเขา บางเวลาไม่ใช่เขา เขาบอกว่า เฮ้ยขอนอนด้วยคนดิ
กูกลัวเหลือเกินกลัวมากเลยผมก็ถามว่ากลัวอะไรเนี่ยบอกกูกลัว
แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร ผมก็เลยเออมานอนแล้วกันคือช็อตสุดท้ายคือยังไงเขาก็เพื่อนเราใช่ไหมครับ
ระหว่างที่หลับอยู่เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมีคนหายใจ แรงมาก
แบบ เสียงที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ แบบหายใจแบบปล่อยอะครับ
ไม่ได้แบบเหมือนเหนื่อยหรืออะไรครับใช่ครับผมก็ลืมตามาเอ๊ะว่าใคร
สิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นชายแก่อยู่คนหนึ่งครับ เขาค่อมร่างเจ้าเต๋อค่อมแบบ อย่างเงี้ย เฮ้ย บ้า
ตอนนั้นนะครับ ผมวิ่งออกจากบ้าน ต้นไม้แ ล้วผมลืมไปว่าผมอยู่ที่สูงครับ บ้านต้นไม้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
ลงมาเนี่ย เขาไม่พูดอะไรเลยนะครับ เขาพูด กับคนที่อยู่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
ตอนนั้นผมวิ่งออกมาจากห้องแล้วคือตั้งสติก่อน
พอคุณตาผมบอกเดี๋ยวไปตามหลวงพ่อ
ไอ้เจ้าเต๋อเนี่ยพูดพูดขึ้นมาเลยพูดสวนขึ้นมาเลยว่า

บอกไม่ต้องไปตามมาหรอกแต่กูกินมาหมดแล้ว
แต่เป็นเสียงเขานะฮะเป็นเสียงเขาเลยนะครับ
แต่ว่ารักษณะการพูดแววตามันมันไม่ใช่ครับ
ตอนที่เขาพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
คุณตาผมก็พยายามที่จะสวดอะไรของเขาไปเรื่อย
แล้วก็เดินออกมาจังหวะที่กำลังจะปิดประตูครับ
มันจะเป็นช่องแบบประมาณนี้ได้ครับไม่ถึงไม่ถึงคืบ
ผมมันเป็นภาพสุดท้ายครับคือผมเห็นเพื่อนผมเนี่ย
เขานอนคดคู้อยู่อย่างเงี้ย แต่สายตาเขามองผม
แล้วค่อยยิ้มยิ้มมุมยิ้มมุมปากครับ
คือก่อนที่ผมจะมาเขียนบทละครเนี่ยผมก็เอาจากประสบการณ์ชีวิต เนี่ยแหละครับ ใช่ครับตอนนั้นผมขาสั่นอ่อนอ่อนเปลี้ยเสียขาไปโดยปริยายเลยครับคือ ขออภัยนะครับคือฉี่เรื่องจริงเนี่ยแหละ แล้วไง เออ
เลยครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยหลวงพ่อท่านก็มา
ท่านผมจำได้เลยท่านเคาะประตูอยู่สามครั้ง
ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วท่านก็พูดเลยครับบอกว่าไม่ทันแล้วละโยม

แต่ตอนนั้นเขายังไม่หมดลมหายใจ
คงจะคงจะค่อยโรยลินไปเรื่อย

ครับลักษณะการเสียของเขาก็คือนอนคุดคู้แล้วก็ไปเลยอย่างนั้นครับ
แล้วฟันอันนั้นหลังจากเขาตายเอาไปทำอะไรอะ
ก็หลังจากงานศพเขาเพราะว่าผมทางทางญาติญาตินะครับ
ไว้ศพอยู่สามวันนะครับแล้วก็พอเผาเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็เอา ฟันปลอมอันนี้ไปทำผ้าบังสกุลแล้วก็เผาพร้อมให้กับเขา
สิ่งที่เราอยากจะรู้มากคือว่าฟันปลอมซี่นั้นรู้ภายหลังว่าเป็นของใคร
เป็นของสับปะเลอที่วัดที่เขาเล่นวิชาอาคมครับ
คือกระท่อมของเขาเนี่ยจะอยู่ทางหลังวัด แล้ว
แล้ว อันนี้คือหลังจากหลังจากนั้นนะฮะคุณตาผมก็เล่าให้ฟังว่าอาจจะผิดครูของเข้าตัว อยู่ดีๆเขาก็นอนไหลตายไป

ใช่ครับนอนไหลตายแล้วก็นำศพมาเผา

ใช่ครับเพราะก่อนที่ผมจะเข้าไปแอบเนี่ยแค่สองวันเท่านั้นนะครับ

เขามาหาแค่ครั้งเดียวครับเพราะตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เผาศพแล้วเนี่ยผมบวชสามเณรให้
คืนสุดท้ายที่ผมบวชเนี่ยนะครับอยู่ดีเรามีความรู้สึกคิดถึงเพื่อน
แล้วก็เดินไปทางเมนเนี่ยแหละครับ
คืออยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมึงมาเอาเพื่อนกูไปวะ

คือตอนนั้นเราคิดว่าเราคลองผ้าเหลืองนะครับ
ผีต้องกลัวเรา เออ ใช่ครับเราคงเจ๋งมากในตอนนั้น แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ
ตอนที่เดินไปหาเขาเนี่ยนะครับ ผมเห็นเลยครับว่า
เป็นในเต๋อเนี่ยครับเขาเดินโดยที่มีคนแก่คนหนึ่งจูงมือ

เดินหายเข้าไปในเมนแล้วเต๋อเนี่ยเขาหันมาแล้วยิ้มให้ผมด้วยนะครับ
คือตอนนั้นไม่กลัวพูดตรงเลยว่าไม่กลัว
คนแก่คนนั้นถ้าทุกคุณจำได้เนี่ยเป็นคนเดียวคนที่ค่อมเต๋ออยู่บนบ้านต้นไม้ไหม
น่าจะคนเดียวกันนะครับเพราะว่าบุคลิกทั้งทั้งลักษณะท่าทางเนี่ยคือคือเราจำเขาได้

ไม่ต่างกันเลยครับหลังค่อมเนื้อตัวผอม

ผมว่ายังนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าในในบริเวณนั้นอยู่
อย่างชาวบ้านแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เขามองว่าเป็นเรื่องของการที่ถูกผีกิน

หมอเขาก็วินิจฉัยมาซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย
เรามา รู้ตอนโตแล้วที่ว่า เขาเล่าให้ฟังก็คือเขาบอกว่าเป็นอาการหัวใจวายเฉียบพลันในวัยเด็ก เออ ว่า

ใช่ครับเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์มันอ้างอิงกับศัยศาสตร์ไม่ได้
แต่ว่าเราเจอมาแบบนี้เราเชื่อแบบนี้เพราะเราเห็นแบบนี้
สรุปไอ้เมนที่คุณไปเล่นซ่อนหากันน่ะนะ

กลับกลายเป็นที่เผาศพเต๋อจริง

นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุสิบเอ็ดปี

คนแรกคนที่สอง

อายุสิบหกกำลังวัยรุ่นเลย
เพื่อนสนิทของคุณอยู่ดีก็หายตัวไป
มารู้อีกทีตอนหลังว่า

เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้านได้ไหม

ลืมตาขึ้นมาเห็นเพื่อนผมคนนี้แหละฮะ

ครับผมยืนอยู่ปลายเตียงแล้วยืน

แต่ความรู้สึกก็คือเขาไม่ได้นอนกอดเราด้วยมือเดียวนะครับ
เขานอนกอดเราด้วยสองมือโอบอย่างนี้ครับ

สุดท้ายก็ไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับ

ท่านก็เอามือเนี่ยนะครับ
ป้องมองฟ้าเหมือนมองหาใครสักคนนะครับ
มองแล้วเขาก็พูดว่า เฮ้ยมันตายแล้วนี่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกกาแฟทั้งที เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
อายุสิบหกกำลังวัยรุ่นเลยเพื่อนสนิทของคุณอยู่ดีก็หายตัวไป
มารู้อีกทีตอนหลังว่า ตายแล้ว เพื่อนชื่ออะไรคนนี้ เตอร์ ชื่อเตอร์ฮะ ครับผมมีวันหนึ่งครับ
รือเปล่า ผมบอกไม่เคยนะแม่นะมีอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ดีเตอไม่กลับบ้านเลย ผมก็อ๋อก็คงจะไปอยู่บ้านเพื่อนมั้งก็คือตามภาษาเด็กเกเรทั่วไปผ่านไปประมาณสักปี
ถึงสองปีก็ไม่เคยมีใครรู้ข่าว

แต่ละคนเนี่ยนะครับเริ่มเห็น
ว่าอยู่ตลาดบ้างขับรถสวนกันบ้างนะครับ
บางทีก็เห็น ยืนซื้อข้าวบ้าง
แต่พอเลี้ยวรถกลับไปดูจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่มึงตามหาอยู่นะ
ปรากฏว่าก็ไม่มีแล้วก็หายไปแล้ว
มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าทางทางแม่ผมเนี่ย
ประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ยผมต้องตื่นมาช่วยช่วยที่บ้าน
ผมก็จะมีมอไซค์สามล้อคู่ใจคันหนึ่งนะครับก็คือจะยกข้าวแกงไปแล้วก็ขับไปส่ง
ก็ต้องผ่านซอยซอยหนึ่งที่เขาลือกันว่าผีดุมากเนี่ยครับซอยซอยนี้ครับในในถิ่นฐานบ้านเกิดผม
ผมผ่านซอยเนี่ยประมาณตีสี่กว่า หางตาก็คือเห็นเขายืนอยู่
เพื่อนคนที่หายไปเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับเอ๊ะมันเอ๊ะเตอเพื่อนเรานี่หว่าก็เลยเลี้ยวเตอเนี่ยเออ
เลี้ยวรถวนกลับไปดูนะครับเขาก็ยืนแบบ งงงอะฮะยืนแบบงง ใช่ครับ ลอยลอย
แต่ลักษณะการแต่งตัวของเขานะครับก็คือใส่เสื้อ เสื้อเชิดนะครับ
สีสีชมพูลายลายดำขวางแล้วกางเกงยีนขาเดฟเราจำได้แม่นเลยครับ
แล้วผมก็ถามว่าเอ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยผีดุนะเว้ย
ผมยังพูดกับเขาแบบนี้เลยนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบจะรู้สึกตัวว่าเราคุยด้วย
เขาก็หันมามองอย่างนี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไร
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาจำคุณได้ฮะใช่ครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไร
แต่เขาจำได้ครับเฮ้ยแม่ตามหาทำไมไม่กลับบ้าน
กลับไม่ถูก เขาก็เหมือนพูดอะไรตลอดเวลาที่เขาพูดกับผมเนี่ย
เขาจะแบบมองลอยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็หายไปเลย
คือก็หายไปอีกรอบหนึ่งแล้วคุณก็แยกย้ายกันตรงนั้น
ก็แยกย้ายกันตรงนั้นครับประมาณสี่ปีให้หลัง หลังจาก นั้นนะครับ อืมอืม
ผมจำได้ว่าผมเนี่ยจะต้องไปเกณฑ์ทหารแม่ผมเนี่ยเขาพูดว่า
ถ้าจับได้ใบดำเนี่ยก็ให้บวชนะครับจริงๆปรากฏปีนั้นผมได้ใบดำ
ไม่ต้องเป็นทหาร ก็ต้องเป็นทหารครับผมผมก็เลยได้อะเดี๋ยวไปบวชละกัน
ทีนี้คนบ้านนอกอะครับจะไปบวชทีเนี่ยโอ้โหอยู่วัดเป็นเดือนครับ
ผมก็ไปอยู่วัดประมาณเดือนไปเตรียมตัวใช่ครับ
เตรียมตัวท่องมนต์มั่งอะไรมั่งทีนี้แม่ผมนะครับก็โทรมาที่ผม
บอกว่าวันพระเนี่ยมันเป็นวันพระใหญ่ไม่มีใครช่วย นะครับ
ช่วยออกจากวัดมาช่วยแม่ส่งข้าวแกงหน่อยผมก็คว้ามอไซค์คู่ใจไปส่งข้าวแกงให้แม่
ผ่านตรงเนี้ยอีกครั้งหนึ่งครับ ใช่ครับ ที่เดิมจุดเดิมเลย
หลังจากนั้น ใช่ครับผ่านปุ๊บ ที่สองปีก่อนเคยเจอ
ชุดเดิมฮะ ใช่ครับ ชุดเดิมเลย กางเกงขาเดฟ
ก็เลยครับแต่สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับผม
ตอนนั้นก็คือว่าทำไมหน้ามันแบบคงเดิมมากเลยครับ

คำแรกที่เขาทักผมมาเนี่ย เขายิ้มเลยนะครับ

ตอนนั้นผมงงมากนะครับคือรู้ได้ไงวะ
เพราะว่ามีในบ้านผมเท่านั้นที่รู้
เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหาที่บ้านได้ไหม บอกได้มาดิเพื่อนกันเพื่อนฝูงแต่ตอนนั้นน่ะเราเราเราเริ่ม
วันเขาแล้วเพราะว่าสีหน้าเขาเนี่ยแบบมันมันพูดไม่ถูกครับ มีลอยลอยอยู่ไหมลอยลอยอยู่ไหม ก็ลอยลอยบ้างครับแต่
แต่คราวนี้มันเหมือนกับว่าเขา ตอบโต้ได้มากขึ้น

แล้วห้องผมเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นห้อง
เด็กต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นเป็นห้อง
ฉะนั้นเนี่ยใครจะเข้าออกสบายมากระหว่างที่ผมหลับอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามีคนมายืนบังทีวีผม
เพราะว่าผมจะนอนเปิดทีวีนอนนะครับ
ลืมตาขึ้นมาตอนนั้นประมาณสักตีตีสองกว่าได้ครับ
ชุดเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ใช่ครับผมตอนเนี้ยผมแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะแบบมันหลอนจังเลยวะ เหมือนเดิม
มันถามว่าเออเนี่ยนอนด้วยได้ไหมผมบอกเออนอนเลย
พอเขาล้มตัวลงนอนได้ครับ เขาเริ่มร้องไห้

ทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่าบอกเปล่าไม่ได้ทะเลาะกับพ่อแม่แต่กลับบ้านไม่ได้
ผมก็นอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทรงที่บ้านนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอผมผมนอนให้ผมนอนหันหลังให้เขานะครับ
เขาอยู่ดีเขามานอนกอดผมพี่มดดำ นอนกอดนะฮะ ผมก็อุ้ยปะเนี่ย อุ้ย เออ
แต่ความรู้สึกก็คือเขาเขาไม่ได้นอนกอดเราด้วยมือเดียวนะครับ
เขานอนกอดเราด้วยสองมือโอบอย่างนี้

แต่ความรู้สึกที่เราสัมผัสจากเขานะครับคือเขาเหงา เขาไม่มีเพื่อนเขาโดดเดี่ยว
คือทุกอย่างแล้วมันก็เริ่มร้องไห้จนกระทั่งผมก็หลับไปตอนไหนก็ไม่ทราบ
ประมาณสักตีสี่ แม่ผมมาปลุก บอกหมีตื่นแล้วเดี๋ยวแม่จะ ไปช่วยขนข้าวแกงหน่อย
พอตื่นมาเอ้าไม่อยู่แล้วฮะ ไปแล้ว แต่ทิ้งร่องรอยของเศษดินเศษกิ่งไม้แห้ง เศษคราบขี้โคลนอะไรเงี้ย เออ
เต็มที่นอนผมมาเลยแม่ผมถามเลยเอาใครมานอนด้วยเนี่ยทำไมมันสกปรกอย่างนี้

เดียว ผมก็ ยังไงชักชักเริ่มงงจนกระทั่งนะครับผมก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคุณแม่ของเขาฟัง
แม่เขาก็เอ๊ะมันมันหายไปไหนของของมันนะนะครับ

มีคนเอาทองนะครับเป็นเป็นแหวนทอง สลักนามสกุล อืม

คือแม่เขาตามหาลูกเขาก็คือไปเที่ยวบอกร้านทองว่า
ถ้ามีใครเอาแหวนนามสกุลนี้ไปขายเนี่ยมาบอกเขาทิ้ง
ปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งที่ทำงานเทศบาลเนี่ยเขาเจอแหวนเนี่ยตกอยู่
ในบ้านร้างที่เป็นซอยเปลี่ยวที่ว่าผีดุเนี่ยตกอยู่แล้วเขาเอามาบอก นะครับแล้วก็พากันไปหาปรากฏว่าก็ไม่เจอ ไม่เจอนะครับแล้วสุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ไม่เจออีก
สุดท้ายก็ไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับ
ก็ท่านก็กำลังกวาดลานโบสถ์อยู่
แล้วท่านแล้วแม่ของเจ้าเตอเนี่ยก็ถามบอกว่าช่วยดูลูกอีฉันทีนะครับ
หลวงพ่อท่านก็ถามชื่อนามสกุลเท่านั้นเองนะครับ

ท่านก็เอาเอามือเนี่ยนะครับป้องมองฟ้าเหมือนมองหาใครสักคนนะครับ
มองแล้วเขาก็พูดว่า เฮ้ยมันตายแล้วนี่

พอแม่เจ้าเตอได้ยินคำนี้ เป็นลมตรงนั้นเลย
พอหลังจากฟื้นปุ๊บคุณพ่อเขาก็ช่วยระดมไปหาจุดที่เขาบอก

มันอยู่เนี่ยใต้ต้นขนุนลองไปดู
ใต้ต้นขนุน ตรงไหนจุดไหนใต้ต้นขนุน

แล้วตรงนั้นเขาจะลือว่าผีดุจะไม่มีใครกล้าเข้าไป
ตรงนั้นคือตรงที่คุณไปเจอเขาป่ะ
ไม่ใช่ครับถ้าตอนที่ผมเจอเขาเนี่ยคือหน้าซอยทางเข้า

แต่ที่เขาถูกฆ่าตายเนี่ยเขาไปถูก ฆ่าตาย อยู่ข้างในอีกจุด หนึ่ง

คือเขานอนแบบเขาขดอยู่อย่างนี้ครับ
คือสืบสาวแล้วเรื่องไปสืบไปสืบมาคือเพื่อนของเขาเองนั่นแหละครับ

หวังจะเอาทองที่ที่ที่อยู่ในคอเนี่ย
แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตกใจมากที่สุดครับ
คือผมโทรไปบอกแฟนเขาแฟนเก่าเขา นะครับ
เออเนี่ยช่วยช่วยมางานศพเตอหน่อย
เขาบอกว่า พี่อย่ามาอำหนูเลย
มันยังไม่ตายหรอกผมก็เอ๊ะมันตายแล้วจริง
บอกพี่อย่ามาโกหกหนูเลยเมื่อคืนมันยังมา เลย จริงๆตอนตอนนั้นคือแบบผมหูวิ่งไปเลยบอกพี่จริงๆ หนูไม่เชื่อผมก็เลยถ้าไม่เชื่อเนี่ยมาให้ไวเลยแล้วกัน พอ
คือหลังจากนั้นมาเราเราถึงรู้ว่าเฮ้ยมันหายไปไหนคือจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันมันถูกฆ่า นะแต่ว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยเห็นกันบางทีเนี่ยนะครับขับรถสวนกันไปสวนกันมายิ้มทักทายกันก็บ้างก็มีแต่มาเพิ่งมารู้ภายหลังว่า เขาไม่อยู่แล้ว นะครับ โอ้โห ยังไม่จบ เป็นเพื่อนกับเขาต้องเป็นผีทุกคน
อุ้ย จริงไหม อืมส่วนหนึ่งครับ คุณเป็นเพื่อนกับเขาหน่อยสิ ไม่เอา
เรื่องเจ้าของร้านเกมอย่าบอกว่าตายอีกนะ ตายอีกแล้วหนุ่ม ตายครับ
ผมก็เรียกพี่สวย พี่สวยตื่นมาดูร้านเนี่ยโอ้โหเด็กมันกินขนมเละเทะหมดแล้วเนี่ย
จะเจ๊งแล้วนะ หมีลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊ตามไป เสียงนะครับ อืม
มันมาจากไหนไม่รู้เฮ้ยพี่สวยต้องลุกขึ้นสิอกหักจะเป็นอะไร
ผมก็พูดใหญ่เลยจนกระทั่งผมไม่พูดว่าพี่จะไปสนใจอะไร
ผู้ชายคนเดียว เท่านั้นแหละฮะ มืออีกข้างหนึ่งครับปั๊ม เขาก็เคาะก้องก้องก้องก้อง
พี่สวยนั่งอยู่ข้างล่างนะครับก้องก้องก้องพี่สวยคุยกับผมหน่อยดิ
หันมาเปิดม่าน กูไม่ให้มึงเข้าหรอกกูตายแล้ว

ใครออกใคร มูไนท์

ผมไปเรียนอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งแล้วกัน
มีหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาเป็นร้านข้าวแกง

แต่พอเราเริ่มมารู้จักนิสัยเขา
ใจคอของเขาเนี่ยเขาเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง
เขามาชอบเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้เจ้าจั๊บ
เขาเป็นเด็กลูกครึ่งนะครับก็ชอบพอกัน
ทีนี้ความตามใจครับเปลี่ยนจากร้านข้าวแกงมาเป็นร้านเกมเลย
คืออยากจะเอาใจแฟน เอาใจแฟน เอาใจแฟน
เราก็เฮกันเลยครับเพราะยุคนั้นเราอยากเล่นเกมคอมพิวเตอร์กันอยู่แล้วนะครับ
พอหลังจากนั้นได้ไม่นานประมาณสักปีถึงสองปีเนี่ย
เขาก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มมีทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นสาวสองขออภัยนะครับเขาเป็นสาวสอง

เพราะว่าเจ้าจั๊บเนี่ยไปมีแฟนที่เป็นผู้หญิงจริง
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งสุดท้ายเลยที่คงจะความอดทนเขาคงจะไม่ไหวแล้ว
คือเขาทะเลาะกันอยู่ชั้นบนนะครับเพราะว่าห้องนอนเขาอยู่ชั้นสอง
เขาก็ทะเลาะเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าจั๊บเนี่ยบิดมอไซค์ออกไปเลย
เขาก็มานั่งร้องไห้ตรงเคาน์เตอร์นั่งแบบน้ำตาไหลแบบโดยที่ไม่มีเสียงสักแอะเลยนะครับ
ผมก็เห็นแล้ว แล้วพี่สวยเขาก็บอกว่าเนี่ย ไปเที่ยวกับเจ๊หน่อย

แกก็พูดมาคำนึง งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปทำใจข้างบนก่อนนะ
แกก็ขึ้นไปครับแต่หลังจากนั้นเราไม่รู้เลยว่าแกขึ้นไปผูกคอตาย

สักพักฮะประมาณสักตีหนึ่ง

เช้าอีกของอีกวันหนึ่ง เช้าของอีกวันหนึ่งผมก็กลับมาที่ร้านเกมเดินมา เอ๊ะทำ
แกไม่เก็บร้านเลยก็เลยขึ้นไปดูครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือห้องนอนของแกจะเป็นห้องกระจก ติดแอร์

อืม หมีลงไปก่อน
เดี๋ยวเจ๊ตามไป

แต่ตอนนั้นเราเราประมาณว่าแบบ

กระจกอะครับ

ไอ้เจ้าจับเนี่ยเหมือนจะมาเก็บของ

จะเลิกรักแกแล้วจะอะไรแล้วก็ จากลากันดีๆมันขึ้นไปได้ห้านาที
ลงมาบิดมอไซค์หนีออกไปเลย ผมก็ สงสัยคงจะทะเลาะกันเนอะ
ไม่ได้คิดอะไรยังคิดโลกสวยอยู่ว่าตอนนั้น เราก็นั่งเล่นเกมไปประมาณตีหนึ่งตีสอง
เวลาเดิมเลยครับ คุณนี่มันก็เกเรไม่กลับบ้านกลับช่องนะ
ไม่ก็เด็กติดเกม เกเรติดเกม ครับผมอยู่แต่ร้านเกมครับผม ไม่ไปไหนนะ เออแล้วไงแล้วไง
ทีนี้เราก็นั่งเล่นเกมไป ผมมีความรู้สึกว่า อากาศมันเริ่มเย็น
แต่ร้านมันเปิดแอร์นะครับแต่มันรู้สึกว่ามันเย็นกว่าแอร์ เย็นเยือก
เย็นนะครับ พี่สวยก็เดินลงมาครับตอนนี้ เห็นกันหมดนะฮะ มาอีกแล้ว
ทั้งร้าน มีคนอยู่กี่คน ทั้งร้านครับ เจ็ดแปดคนครับ นี่คุณมีคนมายืนยันได้เลยใช่ไหม
ที่คุณเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริง ครับผม ตอนที่นั่งเล่นเกมมันอยู่ มีความรู้สึกว่า
แกเดินลงมาแล้วหันไปมองแต่แกไม่ได้เดินลงมาเหมือนแบบลงมาเดินเล่นนะครับ
ชะโงกหัวลงมาครับชะโงกหัวตรงตรงราวบันได แล้วก็ชวนไอ้เด็กที่นั่งเครื่อง
ขึ้นไปนอน บอกว่า ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนเจ๊หน่อยเจ๊กลัวผี
เจ๊กลัวผีอีกแล้ว เจ๊กลัวผีแต่เหมือนกับว่าความรู้สึกผมตอนนั้นนะเหมือนกับว่า
ทำไมเจ๊สวยพูดตรงล่ะอย่างนั้นอะ
ผมว่าโลกแห่งหลังความตายน่าจะมีกฎข้อแม้อะไรสักอย่างนะครับที่ไม่ให้สื่อสารโดยตรง
ระหว่างที่นั่งเล่นเกมคราวนี้รู้เลยว่าไม่ธรรมดา

เสียงสะอื้นนะครับมันลอยมาตามลำโพง

สวยแกต่อสายขึ้นเป็นลำไมค์ตัวข้างบนปะวะ แกก็ร้อง

ยงสะอื้นแล้วก็ อย่างเงี้ยเราทุกคนกลับบ้านกันเลยโดยที่ไม่ไม่พูดกัน

วันที่สามแล้วใช่ไหม อ่าคืนวันที่สอง

สอง คืนที่สอง คืนวันที่สอง จนกระทั่งเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ประมาณสิบโมง
เด็กติดเกมมากตอนนั้น ก็มานั่งพอมาถึงร้านแกแกก็ไม่ลงมาอีก
คราวนี้ผมจัดการตัวเองเลยครับเปิดคัทเอาท์เปิดคอม

แป๊บเดียวฮะรถตำรวจ มาจอดหน้าร้าน
ผมก็เอาแล้วโดนลิขสิทธิ์แล้ว วิ่งกันคนละทางแล้วตอนนั้น
แต่ไม่ใช่ครับพอรถตำรวจมาได้แป๊บหนึ่งก็มีกู้ภัย ขับตามมา
แล้วก็ถามว่าอันนี้คือร้านเกมของพี่สวยหรือเปล่า

ก็เดินตามขึ้นไปปรากฏว่าเขาเคาะ

หงายลงมาโอ้โหเราเห็นแกผูกคอกับลูกบิดประตูครับ
แล้วในรูปนะฮะ ที่ผมเห็นแกถืออะไรสักอย่างเนี่ย

ข้างขวาเป็นรูปคู่ครับที่เขาทายเขาคู่กันครับยุคนั้น
จะเป็นสติ๊กเกอร์ ทุกคนแล้วตำรวจรู้ได้ไง ข้างบ้านเออข้างข้างร้านครับเป็นตึก
มาณสักช่วง
ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่แน่
เขามาตากผ้านะครับระเบียง

แล้วทีนี้เขาเขามองดูตรงกระจกอะครับ

แต่ทีนี้เนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าแก

ไปถามว่าเออพี่ขอผมอย่าว่างเลยนะ
ผมรู้จักแกอยากรู้ว่าแกแกตายวันไหนยังไง
คือสองวัน โอ้โห ประมาณสองวัน
แล้วผมก็เลยนึกนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยไอ้วันที่สองเนี่ย

ก็เลยไปถามมันว่าเฮ้ยคุยอะไรกันวะวันนั้นน่ะ
โอ้โหพี่มดดำครับผมผมไม่เคยเห็นใครสั่นขนาดนั้นเท่านี้มาก่อนเลยอะ
มันสั่นแบบ จับจับเนี่ยผมถามวันนั้นเจออะไรวะ ใคร
มันมานั่งคุยกับผมว่ามันสั่นอย่างนี้เลยบอกเจออะไรวะบอกว่าก็กูก็ขึ้นไปอย่างที่มึงพูดนั่นแหละว่าจะไปขอแบบเออ ขอโทษเขาไปอะไรเขาจากกันด้วยดี เขาก็ ขอโทษ
เคาะกล้องกล้องกล้องกล้องพี่สวยนั่งอยู่ข้างล่างนะครับกล้องกล้องกล้องคือกระจกก็จะเห็นเงา
กองกองพี่สวย คุยกับผมหน่อยดิ
แกหันมาเปิดม่าน

อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย
ดวงน่าจะไปคาบเกี่ยวเกี่ยวกับคนตาย
พอมีคนสนิทที่รู้จักนะครับ

ถ้ายิ่งคนไหนผมลึกซึ้งเนี่ยนะครับ

ยังยังคุณยายผม

ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้ว

ตอนนั้นผมทำงานอยู่โรงงานอยู่นะครับ
จะต้องผ่านหน้าบ้านผม นะครับ

ทำไมอยากไปหาคุณยายจังเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาไว้หลังจากกลับจากเที่ยวแล้วก็ได้ นะครับ
พอผมข้ามข้ามฟังไปเนี่ยนะครับ
วันนั้นไม่ได้มีความสุขในการเที่ยวเลยครับ
รู้สึกใจมันอยากกลับบ้านตลอดเวลา
จนกระทั่งระหว่างที่ทุกคนกลับมาจากเที่ยวแล้ว

ด้วยความที่ว่าผมอยู่ใกล้กับบานเกร็ดอยู่แล้ว

ก๊อกก๊อกก๊อกหันไป
ไม่มีคราวนี้คือไม่ต้องสืบเลยฮะ
โอเคคงจะเป็นผีแต่ไม่คิดว่าเป็นผียายตัวเอง
นะครับผมก็หลับหลับไปนะครับ

ในฝันเนี่ย มีเสียงเคาะประตูแบบนี้เหมือนกันนะครับ

ปรากฏว่าเห็นยายของผมเนี่ยนะครับเขายืนอยู่หน้าประตู
คอสตูมของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนคนแก่กำลังจะไปวัด
นุ่งผ้าถุงสีสวยมากนะครับ
เสื้อลายดอกนะครับถือปินโตมีพร็อพด้วยนะฮะ
ทรงผมเนี่ยนะฮะโอ้โห hairstyle แบบ
แบบทรงเป็นกระทุ่มเหมือนอาทองกวาวในมนต์รักลูกทุ่ง

จะไปไหนเนี่ยบอกกูจะไปเที่ยวก็ตามึง
คือตาผมเสียก่อนนะครับผมก็ถามแล้วมากับใคร
เขาบอกว่ามากับตามึงนู่นนะตามึงจอดจักรยานอยู่ทางนู้น

ก็เห็นคุณตาผมเนี่ยใส่แว่นสีชากางเกง ขาก๊วย เฮ้ย

ระหว่างที่เขาเดินไปนะฮะผีมีขี้ลืมด้วยเขาหันมาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูลืม ผมก็ยังขำอยู่ทุกวันนี้เขาหันมาเอ้ยแป๊บนึงกูลืม บอก บอกแม่มึงด้วยนะเขาก็ยกข้อมือเขาให้ดูครับ ลืมอะไร
เป็นกำไรทอง ล้อมด้วยพลอยสีเขียวมรกตสวยมาก
เขาบอกเนี่ยกูให้แม่มึงแล้วไปบอกแม่มึงด้วยนะว่ากูให้
นะครับ หลังจากนั้นก็ตื่นมาจากความฝันครับใจคอไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นนะครับ
ใจเต้นตุ้มต่อมมากประมาณแปดโมง แม่โทรมาเลยฮะ
ว่าหมี ยายตายแล้วนะ เท่านั้นแล้วผมปล่อยโฮเลยคือแบบ
สังหรณ์ใจอยู่แล้ว อืม เสียใจมากครับผมเสียใจมากเลย
จนกระทั่งแม่บอกว่าเดี๋ยวกลับกลับมาช่วยงานหน่อยนะ
ตามบ้านนอกฮะก็จะเอาศพไว้ที่บ้านผมก็ไปช่วยงานเขา
แต่เราเห็นยายที่นอนอยู่ตรงนั้นมันมันรับไม่ได้
ผมก็หนีขึ้นไปนอนข้างบนก็หลับอยู่
คราวนี้ยายผมมาอีกฮะคอสตูมเดิมเลยครับพล็อตเดิมเลย
เดินมาหา เฮ้ยเนี่ยมันหากันไม่เจอหรือยังไง
คือบนออกแนวบนฮะผมก็ ถามบนอะไรยายอืม
บอกเนี่ยข้างล่างอะวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้
หาของกันไม่รู้เรื่องเลยอะฝากให้มึงด้วยนะครับ

ข้างล่างเขาโวยวายเขาวุ่นวายอะไรกัน

ว่าโอ๊ยเนี่ยหาไม่เจอแต่เขาก็ไม่ได้หันมาพูดกับผม

ผมรูดซิปออกดูก็คือไอ้ถุงพลาสติกที่ยายผมฝากไว้ให้ครับ

นั่นน่ะดิครับแล้วผมก็คลี่ออกดูปรากฏว่า

คือจะเอายายผมเนี่ยฮะใส่โลงแล้ว
มาได้ไงว่าตอนนั้นคือแบบสงสัยตัวเองมากเลยครับ

คือเอาเอาไปเล่นเอาไปแว่นตาไปซ่อนนะ เอาไปซ่อน

ตอนนั้นประมาณสักห้าโมงกว่าแล้วยายผมยังไม่ได้ลดน้ำศพเลยครับ

คือเราไม่อยากเห็นมาอีกแล้วครับ
คราวนี้แกเดินทะลุประตูมาเลยครับ

พร้อมกับดอกจำปา ทะลุประตูมาเลย

จะไม่ลงไปลดน้ำศพยายหน่อยเหรอลูก

คือในความฝันผมตื่นขึ้นมาแล้วก็คุยกับเขา
ไม่เอาไม่ไม่อยากลงไป
กลัวจะทำใจไม่ได้นะครับ
นะแต่ยายให้อยากให้หลานลงไปนะ

ขันเล็กๆนะ เฮ้ยคืออันเนี้ยผมสาบานเลยเลย

มาได้ยังไงคือแล้วผมไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะคือ
มาได้ยังไงวะล็อกประตูแบบแน่นหนาแล้วอะ
ทำไง ผมหยิบขันได้นะครับลงไปข้างล่างเลยครับ
เอาอีกแล้วฮะ อุ้ยมันหายไปไหนเนี่ย เขาหากันอีกแล้ว

ไอ้หมีมึงเอาไปทำไมเนี่ยก็ด่าผมอีกรอบอีกผมก็ ไม่ได้เอาไป
ยายเอามาให้เขาบอกโม้แล้วมึงอะโม้แล้ว

หลังจากที่งานเผาศพยายหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย
ผมก็เอาเรื่องความฝันไปเล่าให้แม่ฟัง
บอกว่ากำไรทองล้อมด้วยทับทิมสีเขียวเนี่ยเขาให้แม่แล้วนะ
แม่ผมร้องไห้ เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่เกิด
เขาแต่งงานกับพ่อผมใหม่เนี่ยเขาไม่มีทุนไม่มีงบอะไรเลย
แล้วเขาขอกำไรข้อนี้ของยายแล้วยายไม่ให้
แล้วก็ถามผมมึงรู้ได้ยังไงบอกว่าก็ก็ฝันเห็นว่ายายเนี่ยให้ให้แม่

ชีวิตคุณนี่ไม่ธรรมดา นะฮะ
คือเรียกว่าเป็นเรื่องลี้ลับที่บางครั้งมันหาคำตอบไม่ได้
บางคนฟังไปก็อาจจะบอกว่าโอ้โหนี่มันบ้าหรือเปล่า
นี่มันจริงหรือเปล่าเขียนบทขึ้นมาหรือเปล่า
แต่แน่นอนนี่คือประสบการณ์ชีวิตของเขาจริง
ถูกไหมครับใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจของคุณ

ผู้ชมมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าหาคำตอบไม่ได้

คุณส่งมาที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์ได้นะฮะ
คุณอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของแขกรับเชิญเรา
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเรื่องทั้งหมดที่นำเสนอไป
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่